ช่วงนี้ฝนตกตกการจะขึ้นไปทำงานบนที่สูง

ค่ะคือหลังคาท่านรั่ว ฝนตกบ่อย
ท่านก็อยากจะขึ้นไปหารอยรั่วข้างบนนั้น ขึ้นไปแล้วเห็นสูงไหม ค่ะ
สูงตั้งเก้าเมตรท่านก็ฉีดน้ำไปดูรอยรั่วไปฉีดน้ำไป
บอกให้คนงานข้างล่างเปิดปิดน้ำเปิดปิดน้ำแต่อีท่าไหนไม่รู้
ท่านตกลงมาครับคุณผู้ชมฮะ จากความสูง เก้า เมตรเสียชีวิตเลยครับ
ตำรวจสนบังขุนเทียนนะครับไปกับแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบเหตุครับผู้ชายตกจากที่สูงเสียชีวิต
ในบริษัทแห่งหนึ่งครับแขวงคลองบางพรานเขตบางบอนกรุงเทพมหานครครับ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สูงสามชั้นปลูกติดกันสามคูหา
ประกอบกิจการค้าลิฟต์ฮะ อุปกรณ์ติดตั้งลิฟต์บำรุงรักษาลิฟต์
ทำหมดที่นี่บริเวณโกดังเก็บของด้านหลังครับพบศพนายชัยยง
กิติอาพรพลอายุหกสิบปีเป็นเจ้าของบริษัทนอนหงาย
มีบาดแผลชะกันที่ด้านหลังศีรษะหนึ่งแห่ง นางดีอุทัยบัวบาน
แม่บ้านของบริษัทเล่าบอกว่า ก่อนเกิดเหตุนะครับนายชัยยงเนี่ย
ปีนขึ้นไปบนตัวอาคาร จะไปสำรวจความเสียหายของบนหลังคาโกดัง
โดยท่านเนี่ยใช้สายยางฉีดน้ำทำความสะอาดตามรอยต่อของแผ่นหลังคาอะคริลิก
จะหารอยรั่วนะครับเพื่อจะซ่อมมัน
เนื่องจากช่วงนี้ฝนตกทุกวันแล้วมันมีน้ำรั่วนะครับลงมาที่พื้นด้านล่างโกดัง
ผู้ตายก็ไหว้วานเธอนะครับที่เป็นคนคนช่วยเนี่ย
บอกว่าอ้าวเธอเปิดปิดน้ำนะเดี๋ยวฉันจะดูรอยรั่ว
ฉีดน้ำไปได้สักพักคาดว่าไอ้แผ่นหลังคาอะคริลิกมันเก่ามากครับคุณผู้ชม
มันแตกแตกแล้วพังเนี่ยฮะแตกแล้วพังลงมา
พื้นต่อหน้าต่อตาเธอเสียชีวิตเลยฮะ หลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วนะครับก็ส่งร่างผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรหาสาเหตุ
การเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ